วันนี้ทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับมีคิวในการลงเล่นเจอกับนิวซีแลนด์
ซึ่งทีมไทยก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้แล้วก็มีการพูดคุยในการแข่งขันรอบสองมาแล้วด้วยครับ
ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันนะครับในกลุ่มสี่นัดสอง
พบนิวซีแลนด์ของวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ทีมสาวไทยก็เมื่อวานนะครับไม่มีโปรแกรมในการลงแข่งขัน
แต่ทำการฝึกซ้อมสองครั้งช่วงเช้าเนี่ยซ้อมเกมรับกับการบล็อกครับ
ส่วนช่วงเย็นลงฝึกซ้อมเล่นเวทเทรนนิ่งครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อ
นุษราต้อมคำตัวเซตกัปตันทีมครับพูดถึงการพบกับนิวซีแลนด์มองว่า
ค่อนข้างเบากว่าไต้หวันนัดนี้ครับอาจจะใช้ผู้เล่นที่ยังไม่ลงสนาม
นัดแรกเนี่ยได้สัมผัสเกมด้วยก็มีการวางแผนสำหรับรอบสอง
เพราะว่าจะต้องไปเจอกับเกาหลีใต้ด้วยนะครับ
ทีมไทยต้องเก็บรายละเอียดให้ดีที่สุดศึกษาคู่แข่งว่าเล่น
อย่างไรมาปรับยุทธวิธีกันอีกครั้งหนึ่งครับนัดที่สองนะ
แข่งขันวันนี้ไทยนิวซีแลนด์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่วงเย็น
ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายเท่าสดแล้วก็ชมออนไลน์ได้ฟรี